เพราะว่ามีหนุ่มวัยสามสิบเจ็ดปีคนนึง

แล้วก็ทำร้ายพ่อทำร้ายแม่
ทำร้ายคนในครอบครัวจนพ่อเนี่ยเสียชีวิตเลย

ชาวบ้านเองก็บอกว่าญาติญาติเองก็บอกว่า
อย่านำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเลย

เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในบ้านพัก

จังหวัดขอนแก่นนะคะเกิดขึ้นคืนวันที่

หนุ่มวัยสามสิบเจ็ดปีเกิดอาการจิตหลอน

ทำให้พ่อเสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาล

และพี่ชายวัยสี่สิบปีบาดเจ็บสาหัสค่ะ

หนุ่มผู้ก่อเหตุคนนี้เนี่ยนะคะตำรวจสพนเรือ

แล้วก็นำตัวไปควบคุมไว้ที่ห้องควบคุม
สพนเรือเพื่อสงบสติอารมณ์
จะได้ทำการสอบปากคำค่ะ

ผู้ต้องหาเนี่ยมีอาการจิตร้อนจริง

ถามถึงเรื่องการฆ่าพ่อฆ่าแม่ของตัวเองมาแล้ว

ผู้ป่วยจิตเวทต้องรักษาตัว
และรับประทานยาทางจิตเวทมาหลายปี

ก็คือถามถึงว่า

เพื่อสงบสติอารมณ์รอการสอบสวนนะคะ

ก็จะต้องทำการสอบสวนต่อหน้าญาติ
แล้วก็ทนายความซึ่งในกรณีนี้เนี่ย
ทางญาติเขาก็ร้องขอเจ้าหน้าที่

ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เกรงว่าจะเกิดอาการคุ้มคลั่งไงค่ะ
เพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยยังไม่รู้ว่าพ่อตาย

ถูกทำร้ายแล้วก็บาดเจ็บเท่านั้นเอง

รับศพผู้ตายมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านด้วย

เดี๋ยวอาจจะเกิดเหตุการณ์คุ้มคลั่งได้
ซึ่งญาติเองก็หวาดกลัวอยู่เหมือนกันนะคะ
ซึ่งตำรวจเองก็ดูเหมือนจะเข้าใจนะ

หลังจากที่คุมตัวผู้ต้องหา

มักจะวิ่งชนผนังห้องควบคุมบ่อยครั้งค่ะ

แล้วอยู่ก็ร้องไห้ถามหาพ่อหาแม่
พี่ชายว่าเป็นยังไง ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกแค่ว่าเออตอนนี้ทุกคนบาดเจ็บอยู่นะอยู่ที่โรงพยาบาล พอได้ยินคำตอบก็จะนั่งนิ่งๆ แล้วก็น้ำตาไหลเงียบๆ แต่ก็ยังสามารถพูดคุยเรื่องอื่นได้เหมือนคน ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจก็เลยอยู่ระหว่างประสานกับทนายความ
และญาติญาติว่าจะนำตัวผู้ต้องหามาสอบสวน

พอสอบสวนเสร็จก็ต้องแจ้งข้อหาล่ะค่ะ
เป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
และทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ

ฝากขังที่ศาลจังหวัดชุมแพรในวันพรุ่งนี้

ส่วนพี่ชายตอนนี้อาการยังสาหัสนะคะ
ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ